นะครับเป็นงานวิ่งของรวมพลคนรักวิ่ง

ให้กับ สิบเอ็ด อนามัยของจังหวัดกระบี่ค่ะ

แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ที่ที่อัปเดตขึ้นมาวันนี้

ก็เลยกะจัดหาทุนให้กับ คนที่เป็นตุ่มน้ำพอง
เฉพาะคนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตุ่มน้ำพองนะ
แล้วก็หา หาหาค่ายารักษาให้กับคนที่อยู่ต่างจังหวัด

คือบางคนเนี่ยไม่มาไม่สามารถมานอนมานอนเหมือนเราได้

ก็คือเคยเช็คแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีทางที่จะมานอนได้สองสามเดือนแบบนี้

ผมก็เลยคิดว่าเออเราจัดงานวิ่งให้กับให้กับคนดีกว่า
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ให้รายได้กับ สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดกระบี่
นะครับเอ่ออาการนี้เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย
ผมบอกว่าได้กำลังใจจากแฟนคลับเยอะมาก

เศร้ามากแล้วก็ผมผมผมผมเครียดเลย
ตอนนี้พอผมผ่านไปสองเดือนแล้วผมรู้สึกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่าผมไม่น่าจะเกินอีกสองเดือนผมน่าจะหาย

ซึ่งเม็ดเซลลูลอยด์คงนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แล้วก็วิ่งและออกกำลังกายสร้างภูมิ

ทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นตุ่มเนี้ย
เป็นเป็นคันแบบเนี้ยอย่าไปออกแดดนะ

ไม่ใช่นะครับ ผิดมากเลยนะครับ

สร้างภูมิตัวเองกินนอนให้พอออกกำลังให้เพียงพอ
มันถึงจะหายมันถึงจะทำให้คุณเนี่ยปลดยาทิ้งได้
แน่นอนครับ ถ้าคุณกินยาอย่างเดียวแล้วนอนห้องแอร์
ผมคิดว่า คนพิการแน่นอนไม่พิการ
เลย คือคือเราต้องสร้างภูมิฮะก็ก็ผมคุยปรึกษากับอาจารย์
ประวิตรอัศวนนท์ที่สภากาชาดไทยที่โรงพยาบาลจุฬาเรียบร้อย
ก็บอกว่าดีมาก แล้วตอนเนี้ยที่ไปตรวจล่าสุดเนี่ย
ไปตรวจล่าสุดเนี่ยวันที่สิบสามที่ผ่านมาดีมาก
อืม อืมอืม ดีมากเพราะว่าผมออกกำลัง ถ้าไม่งั้น
คือกินยาอย่างเดียวมันช่วยไม่ได้คือ
ละครหรือยังคะละครที่ ค้างอะค่ะ ครับ ตอนนี้วันที่สามสิบตะกรุด
โทนไปแน่นอน อันนี้ยืนยันแล้วฮะยืนยันแน่นอนเขาเขาที่ไม่เอาเพราะว่าหน้าผมมันบวม สามสิบกันยา
มันบวมมากบวมจนเขาคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะจะรอด แต่อันนี้อันนี้ผอมลงแล้ว
ผอมลงแล้ว ดีขึ้น คิดว่าน่าจะสามสิบน่าจะลดลงกว่านี้เดี๋ยวจะวิ่ง จะ ผอมลงกว่านี้ไหมคะ
สักยี่สิบเอ็ดโลสักสองสามรอบ อันนี้พี่วิ่งวันหนึ่งกี่โลแล้วเนี่ยวันละสิบ
เอ็ดครับสิบโลยี่สิบเอ็ดโล คือการวิ่งมันทำให้ เซอร์
เนี่ยมันมันมันมันมันมันช่วยให้ยุบลงได้
ออกกำลังเยอะๆเหมือนเรา burn ผอมเยอะๆมันมันช่วยได้เยอะเลย
เตอรอยมันก็ยังบวมแต่ว่ามันมันช่วยได้เยอะเลยมันช่วยได้อีกทางหนึ่งครับ ก็เรียกว่า เปลี่ยน ชีวิต เลย แฟนๆ ก็หาย ห่วงเนาะหายห่วงได้ครับ
แน่นอนครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะกลับมาอีกมีคนบอกว่ามันจะกลับมาอีกนะ
คุณต้องระวังผมก็คิดว่าไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ถ้าคุณทำตัวไม่ดี
ถ้าคุณนอนไม่พอถ้าคุณ นอนดึกถ้าคุณไม่พักผ่อนไม่ออกกำลัง
ผมคิดว่ามันจะมาอีกได้ คือมันเป็นเป็นโรคที่คุณ ไม่สามารถบอกได้
ในโลกนี้มันไม่มีสามารถที่แน่นอนว่ามาหรือไม่มา
มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละครับ ก็ต้องระวังตัวไว้ และอีกอย่างตอนนี้ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรทุกวันนี้ยังไม่รู้คืออะไรก็บอกบอกทุกคนไม่ได้ด้วย
แต่ทุกบอกทุกคนให้ระวังไว้แค่นั้นเองครับ ตอนนี้ก็คือรอแผลหายอาการคันอาการแสบก็ไม่
คันยังมีฮะคันมีแต่ว่านอนได้เพราะที่นอนหลับฝันดีเพราะว่าได้วิ่ง
หกโมงเช้า นะมาคันตอนเช้าแต่ว่ากลางคืนไม่คัน

คิดไปเองไม่ฮะมันหมอบอกว่า
มันมันได้หลั่งสารความสุขตัวหนึ่งออกมา
มันทำให้เราเนี่ยหลับดีแล้วก็ก็ได้ได้เหมือนกับได้ยาตัวนี้
เราสร้างเตอรอยให้กับตัวเองมันเลยหลับดี
แล้วก็แล้วก็ร่างกายได้หลับเต็มที่ด้วย
ไม่อะครับถ้าหากว่าไม่ไปติดเชื้อไม่ไป เข้าป่าไม่ไปเที่ยวไปที่สกปรกไม่ไม่น่าจะ
คุณหมอยังกำชับหรือเป็นห่วงเรื่องอะไรอยู่ไหมครับ?
ก็เรื่องเดียวที่เขากลัวก็คือไปในป่า
แล้วกลัวไปติดเชื้อกลัวไปโดนบุ้งกลัวไปอะไรอย่างเงี้ยมัน

แต่ว่าเป็นตุ่มเหมือนกับเท่าหัวไม้ขีดไฟอะ

บางทีสองวันมีสองเม็ด

ผมคิดว่าต้นเดือนน่าจะเหลือสัก หนึ่งเม็ดหรือสองเม็ด

ไปตรวจชิ้นเนื้อก่อนที่โรงพยาบาลจุฬา